มาดูความคืบหน้าล่าสุดจากคดีที่มีการอุ้มฆ่าเสียตุ้มนะคะ
ก็เป็นนักธุรกิจนักเรียนนอกไปอุ้มฆ่าทิ้งไว้ที่จังหวัดกรสินค่ะ
ตอนนี้สามารถรวบผู้ต้องหาที่เป็นมือสังหารได้แล้วนะคะ
ก็ยอมรับสารภาพบอกว่าได้รับค่าจ้างมา แปดหมื่น บาทค่ะ
ตำรวจภูทรสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ก็แถลงข่าวจับกุมนายกันทรกิรติกาวัย สี่สิบเจ็ด ปี
ชาวจังหวัดปฐุมธานีที่เป็นผู้ต้องหา
มือลั่นไกสังหารนายภาสพลรัตนตยาธิคุณ
หรือว่าเสียตุ้มเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
ผู้ต้องหารับสารภาพนะคะว่าวันเกิดเหตุ
นายกิติพบหรือเฉลาเครือใยวัยห้าสิบสี่ปี

นัดให้มาพบที่ปั๊มแก๊สแห่งหนึ่งแล้วบอกว่ามีงานให้ทำ
โดยมีรถมารับแล้วก็มีเสียตุ้มนั่งอยู่ในรถด้วยค่ะ
พอขับรถไปถึงที่ลำตะคองจังหวัดนครราชศรีมา
นายกิติพบก็ได้เรียกผู้ต้องหาซึ่งก็คือนายกันทรลงไปคุย
พร้อมกับเสนอค่าจ้างสี่หมื่นบาท
ให้นายกันทรเป็นคนลั่นไกลสังหารเสียตุ้ม

เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นมาอย่างไร
นายกิติพบก็เลยเสนอเงินเพิ่มให้จาก สี่หมื่น เป็น แปดหมื่น บาท
จากนั้นพอขับรถมาถึงที่อำเภอสมเด็จ

ก็จอดรถให้เสียตุ้มลงไปปัสสาวะ
จังหวะนั้นเองค่ะนายกิติพบนำปืนพกสั้นขนาดเก้ามิลลิเมตร

นายกันทรก็ลั่นไกลไปหนึ่งนัดที่บริเวณศีรษะของเสียตุ้ม
ทำให้เสียตุ้มล้มลงแล้วก็เสียชีวิต
จากนั้นก็ผลักร่างลงข้างถนนที่ตำบลผาเสวยที่อำเภอสมเด็จค่ะ
แล้วก็ขึ้นรถเก๋งกลับกรุงเทพและแยกย้ายกันหลบหนี
นัดพบกันที่จังหวัดนครราชศรีมา
พอพบตัวแล้วก็นำกำลังเข้าจับตัวทันทีค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็สามารถจับตัวผู้ต้องหาได้ห้าคนแล้ว
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนายวิรัตรัตนัตยาธิคุณ
พ่อแท้ของเสียตุ้มที่เป็นผู้ว่าจ้างจ้างวานฆ่าเสียตุ้มค่ะ
โดยปมเหตุก็มาจากปัญหาเรื่องของการขอแบ่งทรัพย์สินที่ได้จากการขายที่ดินไม่ลงตัว